คุณผู้ชมฮะแม่อะไรที่อยู่ในครัวเราเสมอ

ไข่ไก่ ดิฉัน มีอยู่ตลอดติดบ้าน ไข่ ไก่ สิอ๋อโอ๊ย
ทุกเช้าหรือว่าเมนูไหนที่คิดอะไรไม่ออกเนี่ย
ไข่เจียวไข่ดาวไข่ต้มไข่ตุ๋น
แต่วันนี้ไข่แพงเป็นประวัติการอีกครั้งนะครับ
ราคาปรับขึ้นต่อแผงหกบาท
พ่อค้าแม่ค้าบอกโอ้โหจะอะไรนะจะกดราคาเอาไว้
เพื่อไม่ให้ผู้บริโภคเดือดร้อนแต่พ่อค้าแม่ค้าก็ไม่ไหว
คุณผู้ชมวันนี้เราเลยไปสำรวจตลาดไข่ให้คุณผู้ชมได้เห็นกันนะครับ
ไปที่กำแพงเพชรกันก่อนนะครับไปร้านขายไข่
ซึ่งคนงานกำลังเร่งเรียงไข่ลงแผงจากเครื่องคัดไข่

สมาคมผู้ค้าไข่ประกาศขึ้นราคาไข่คละอีกแผงละถึงหกบาท
ซึ่งเป็นราคาไข่ที่แพงที่สุดตั้งแต่เธอเริ่มขายไข่มานะคุณนะ
เกิดมาดิฉันก็ยังไม่เคยเจอว่าไข่มันจะแพงถึงขนาดนี้เลยนะครับ
ก็เลยต้องปรับขึ้นอีกแผงละ แปดถึงสิบ บาททุกเบอร์
คุณผู้ชมคือไก่คละไข่คละตั้งแต่ฟาร์มมันเพิ่มหกแล้วนะหกบาทแล้วนะ
พอมาถึงที่หน้าร้านต้องเพิ่มเป็นแปดอะ

ส่วนสาเหตุที่ราคาไข่ปรับสูงขึ้นมาตลอดนี้นะครับ
เนื่องจากมีการปลดแม่ไก่แก่ทำให้ปริมาณไข่มันลดลง
หรืออาจจะเป็นช่วงระหว่างจัดตั้งรัฐบาลใหม่ครับ
เพราะตอนนี้ยังไม่มีใครมาดูแลควบคุมราคาไข่อย่างเต็มที่
อยากฝากให้มีการจัดตั้งรัฐบาลไปเร็ว
เพื่อจะได้มาดูแลและควบคุมราคาไข่อันนี้ที่กำแพงเพชร
เราไปดูที่แปดริ้วกันหน่อยที่ฉะเชิงเศร้า
ฉะเชิงเซาปรากฏว่าที่นี่นะกดไว้อยู่คุณ
พยายามกดไว้อยู่นะยังไม่ปรับขึ้นราคา
ที่ฉะเชิงเซาขายไข่กันเยอะโดยเฉพาะไข่ต้ม
ใช่นี่เขาติดป้ายไปร้านไข่ต้มจริงจังเลยนะ
เอาไปถวายให้คุณถวายหลวงพ่อโสธร
เออไปถวายวัดอะไรแบบนี้นะครับไปแก้บนอะไรต่างนะครับ
พ่อค้าขายไข่ก็คือคุณพี่ธนินนัทบอกว่า
ตอนนี้ยังมีไข่เก่าอยู่ยังไม่ต้มอยู่ในสต๊อก
ก็เลยยังไม่ขึ้นราคาเพราะเป็นอะไรนะไข่เก่า
เออนะครับแต่ถ้าไข่เก่าในสต๊อกหมด
ก็ต้องดูราคากลไกตลาด
ว่านักท่องเที่ยวอาจจะไม่รับผลกระทบเยอะ
เท่ากับภาคครัวเรือนที่ต้องกินไข่ทุกวัน
ซื้อไข่เข้าครัวทุกวันในระยะยาวถ้าไข่ไก่
ขึ้นราคาอีกอย่างต่อเนื่องอาจจะกระทบแน่นอนนะครับ
ส่วนคนที่มาซื้อไข่ต้มไปแก้บนหลวงพ่อโสธร
ถามว่าพี่แล้วเขาจะซื้ออีกไหม

เขาอาจจะซื้ออย่างอื่นไปแก้บนแทนนะครับ
ส่วนที่ขอนแก่นนะฮะเราไปเจอกับเจ้าของร้านเอมโอดนะฮะ
ร้านนี้ก็ไม่ได้มีการขายไข่แผงโดยตรง
แต่เมนูของเขาคือ

ต้นตำรับไข่กระทะเมนูแรกเลย
ใช่ฮะทางร้านใช้ไข่ไก่เบอร์สี่เลยนะเป็นวัตถุดิบนะครับ

โดยเมื่อเช้าไปซื้อราคาแผงละ๑๒๐บาทแล้วนะ

ตอนนี้ทางร้านยังไม่มีการปรับราคา
หมายถึงร้านไข่ที่ไปซื้อมานะยังไม่มีการปรับราคา
แต่ถามว่าพรุ่งนี้มารืนนี้มาเรื่องนี้ยังไงอะ

ตอนนี้ยังคงขายไข่กระทะราคาจานละ สามสิบห้า บาทอยู่นะครับ
ว่าราคาไข่ไก่จะราคาขึ้นตลอด
ทางร้านก็ยังคงจะขายราคา สามสิบห้า บาทเหมือนเดิม

แต่ว่าอยากสะท้อนให้รัฐบาลใหม่ที่จะเข้ามาบริหารประเทศนะ
ลงมาดูไข่หน่อย ลงมาดูราคาไข่ด้วย
จากประชาชนกำลังได้รับความเดือดร้อนนะครับ
ทีนี้เราก็หาข้อมูลจากทางอธิบดีกรมการค้าภายใน

ได้หาบรือกับโรงงานผู้ผลิตอาหารสัตว์และเกษตรกรผู้เลี้ยง
พบว่าสถานการณ์ราคาวัตถุดิบอาหารสัตว
เริ่มเข้าสู่ภาวะทรงตัวแล้วก็เริ่มอ่อนตัวลง

ก็ถือว่าสถานการณ์วัตถุดิบอาหารสัตว์
มันผ่านช่วงราคาสูงสุดไปแล้วในช่วงมีนาคมถึงพฤษภาคม
ทีนี้มันก็อาจจะไม่มีผลต่อราคาของอาหารไก่ด้วยนะครับ
แต่ต้องจับตาผลผลิตว่าจะได้รับผลกระทบจากภัยแรงหรือเปล่า
เพราะปรากฏการณ์เอลนิโยมันอาจจะกระทบนะ
กรมการค้าภายในขอความร่วมมือโรงงานผู้ผลิตอาหารสัตว์
ยังคงราคาจำหน่ายไว้ในราคาเดิมก่อน
เพราะอาหารสัตว์มันก็เป็นต้นทุนของเกษตรกรต่อ
นะฮะพอไปซื้ออาหารสัตว์ตอนนี้มันยังราคาไม่เพิ่มเนี่ย

แต่ถ้ามันเพิ่มมาอีกหรือว่ามีภัยแรงกระทบอีก
ไปกันใหญ่เลย กินอะไรดีคุณ ใช่นะคะเห็นใจนะ
เอางี้ไหมไข่ดาวฟองหนึ่งเราแบ่งกันสามคน
แบ่งสามโอ้ยเอาตรงไหนอิ่มก่อน กินข้าวเยอะให้หนักท้อง
ตัวเราด้วย เพราะไข่มันแพงเหลือเกินค่ะ